ดูเรื่องราวนี้กันหน่อยดีกว่าที่จะต้องยกนิ้วโป้งให้เลย
สำหรับเหล่าบรรดานน้องยอดฝีมือนะครับ
ที่สามารถคว้ารางวัลมาได้
จากการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ประจำปี
ในปีนี้แข่งขันกันที่อีสาน
ก็คือที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ

ทางสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยี
หรือว่าสสทเขาร่วมกับบริษัท
เขาจัดแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ประจำปี สองพัน
ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขึ้น เพื่อเป็นการเปิดโอกาส ค่ะ

ให้มีความรู้ด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์
และคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทย
เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์นานาชาติ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้

แต่นี่เป็นรอบคัดเลือกของทางอีสาน

เป็นรอบชิงชนะเลิศของทางภาคอีสานแล้ว

ส่งทีมเข้าประกวดทั้งหมด เก้าสิบหก ทีม
ได้ผลการแข่งขันผู้ชนะเลิศทั้งสามรุ่น
ก็ประกอบไปด้วยรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปี

ทีมโคราชโรบอตบีโรงเรียนเทศบาลสี่ในรุ่นนี้นะครับ
แล้วก็ในรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปี

ทีมไอบอทนิคาซิโอ
ของโรงเรียนไอบอตอาคาเดมี่โคราชนะครับ

ของโรงเรียนของโรงเรียนไอบอทอะคาเดมี่โคราชนะครับ
ก็นี่แหละฮะโอ้โหแต่ละทีมเขาก็
ประชันฝีมือประชันความรู้ความสามารถ

เด็กเท่านั้นอายุสิบกว่าปีเท่านั้นทำได้ขนาดนี้

ก็เป็นการคัดเลือกเอาตัวแทนจากภาคอีสานก่อน

นี่แหละครับมีตัวแทนจากทั้งหมด หกสิบเก้า ทีมนะ

มาเข้าร่วมการขันในครั้งนี้นะครับ

แล้วก็ไปแข่งขันโอลิมปิกนานาชาติ
กับโอลิมปิกโรบอต
ยนต์ สิ่งประดิษฐ์เห็นไหม อืมก็คือหุ่นยนต์นี่แหละ

เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรม